ที่มีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีพัดตกจากรถไฟ
ขณะที่วิ่งอยู่ที่จังหวัดชุมพร
โชคดีที่มีผู้พบเห็นขณะที่เธอนั้นพลัดตกลงไปนะครับ
ทำให้เจ้าหน้าที่ก็ต้องระดมกำลังในการตามดูจุด
ที่เด็กหญิงคนนี้พลัดตกลงไปแล้วก็ไปดูอาการบาดเจ็บ
ซึ่งปรากฏพบว่าเด็กหญิงคนนี้ตกไปในป่าข้างทาง

กู้ภัยของสมาคมพุทธประทีปหลังสวน

ได้รับการประสานงานจากเจ้าหน้าที่การรถไฟหลังสวน
บอกว่ามีเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีคนหนึ่งตกจากรถไฟ
ขณะที่รถไฟวิ่งผ่านสถานีควนหินมุ้ย
หมู่สองตำบลตะโกอำเภอทุ่งตะโก
เจ้าหน้าที่จึงระดมกำลังกันในการออกค้นหา
ช่วงระหว่างสถานีรถไฟควนหินมุ้ย

ใช้เวลาในการเดินค้นหานะคุณหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับ
พบกับตัวทราบชื่อก็คือเด็กหญิงสิริพรเข็มทองอายุ สิบสี่ ปี
อยู่ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
กำลังเดินโซเซขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ท่ามกลางความมืดแล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องตกใจ
เพราะสภาพของเธอก็คือมีเลือดท่วมตัวเลย
มีบาดแผลขนาดใหญ่ที่ศีรษะหลายแห่ง

ข้อมือด้านขวากระดูกแตกหัก

กู้ภัยก็เลยเร่งปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนจะรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทุ่งตะโก
โชคดีที่เธอยังมีสติก็เดินขอความช่วยเหลือ

โดยนายพงศักดิ์บุญสุขสารวัตรงานเดินรถแขวงชุมพร
ซึ่งเป็นตัวแทนการรถไฟแห่งประเทศไทย

พร้อมเปิดเผยนะครับว่าเด็กหญิงสิริพร
ได้ขึ้นรถไฟขบวนที่ หนึ่งเจ็ดสี่ คันที่ เก้า
เลขที่นั่ง สี่สิบสี่ และก็ สี่สิบห้า มากับคุณยาย
คุณยายของเธอก็ชื่อนางมะลิทองนวรังศรี
โดยออกเดินทางจากจังหวัดนครศรีธรรมราช
ปลายทางก็คือจังหวัดราชบุรี
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุเห็นยายหลับ
จึงออกไปนั่งเล่นใกล้กับบันไดรถไฟ
แล้วคงจะเผลอหลับไปนะครับ
จึงทำให้พลัดตกจากรถไฟ
และมีผู้โดยสารเห็นอันนี้เป็นสิ่งที่โชคดีมาก
ผู้โดยสารยังเห็นเพราะเป็นช่วงกลางคืนนะฮะ

แล้วก็ทราบว่าขณะนี้อาการของเด็กหญิง

แต่แพทย์ยังต้องคอยสังเกตอาการอย่างใกล้ชิด

หลายจุดหลายแห่งโดยเฉพาะที่ศีรษะนะครับ